นอกจากการทำงานของเจ้าหน้าที่พิทักษ์สัตว์ป่าของรัฐบาลเคนยาแล้วนะครับ
เผ่ามาไซซึ่งเป็นชนพื้นเมืองที่อยู่ใกล้อุทยานแห่งชาติมาไซมาร่า
ก็เป็นอีกกำลังสำคัญในการช่วยกันลาดตระเวนป้องกันการลักลอบฆ่าช้างเอางา
และก็การฆ่าสัตว์ป่ารวมไปถึงการเร่งหาทางลดความขัดแย้งระหว่างคนกับช้าง
รวมถึงสัตว์ป่าชนิดอื่นๆซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ
ก็คือแนวทางการอนุรักษ์อย่างยั่งยืนที่นอกจากหน่วยงานรัฐที่เข้มแข็งแล้ว
ก็จะต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่ด้วย
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณณัฐพร เถาตะกูครับ
นี่คือฮิปโปโปเตมัสในแม่น้ำมาร่า อุทยานแห่งชาติมาไซมาร่าของเคนยา
พวกมันเป็นเป้าหมายของผู้ล่าจากแทนซาเนีย
ตั้งแต่ต้นปีเจ้าหน้าที่จับชาวแทนซาเนียได้สี่คน
ที่พยายามเข้ามาล่าฮิปโปเพื่อเอาเนื้อไปเป็นอาหาร
จุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คืออุทยานแห่งชาติมาไซมาราของเคนยาค่ะ
แต่ว่าเพียงแค่เราก้าวข้ามผ่านหลักเขตแดนตรงนี้นะคะ
เราจะก้าวข้ามมายังอุทยานแห่งชาติเซเรนเกติของแทนซาเนียค่ะ
ซึ่งหมายความว่าอุทยานแห่งชาติของทั้งสองประเทศนั้น
มีพื้นที่ป่าผืนเดียวกัน แต่ว่ามีเส้นเขตแดนกั้นอยู่ค่ะ
สองประเทศที่เป็นผืนเดียวกันทำให้มีการย้ายถิ่นของสัตว์ป่า
และก็ทำให้กลุ่มล่าสัตว์สามารถข้ามแดนไปมาได้ด้วย
ทำให้ต้องมีความร่วมมือระหว่างสองประเทศในการช่วยกันดูแลสัตว์และพื้นที่
โดยแลกเปลี่ยนข้อมูลสถานการณ์และจำนวนสัตว์ป่าในอุทยานของสองประเทศ
และมีการตั้งผู้จัดการขึ้นมาดูแล
และผู้ลงทุนในธุรกิจท่องเที่ยวเพื่อพัฒนาพื้นที่
ซึ่งก่อให้เกิดรายได้และการจ้างงานคนในท้องถิ่น
ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ด้วย
และเป็นหนึ่งในเจ้าของที่ดินบอกว่า

ไปพร้อมกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่
นี่เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน
ชาวมาไซซึ่งเป็นชนเผ่าพื้นเมืองในพื้นที่
ก็เป็นอีกแรงสำคัญในการช่วยอนุรักษ์สัตว์ป่าด้วย
ซึ่งเป็นที่ดินของเอกชนในฐานะหน่วย
และรายงานปัญหาสถานการณ์สัตว์ป่าให้เจ้าหน้าที่อุทยานทราบ
ทำหน้าที่นี้มาได้สี่เดือนแล้วหลังผ่านการฝึกหัด
โดยบ้านของเธออยู่ไม่ไกลจากอุทยานแห่งชาติมาไซมารา
ทุกวันเธอจะตื่นหกโมงเช้าแล้วมาทำงาน
มีการประชุมทีมจากนั้นจะลาดตระเวนทั่วพื้นที่
โดยแบ่งเป็นภาคเช้าและภาคบ่ายครั้งละสี่ชั่วโมง
บางวันลาดตระเวนโดยใช้จักรยานยนต์
วันเดินเท้าเฉลี่ยเป็นระยะทางวันละ ห้า กิโลเมตร

หรือพบผู้ลักลอบเข้ามาล่าสัตว์ในพื้นที่
หรือพบความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านกับสัตว์ป่า
แต่วิเวียนบอกว่านับตั้งแต่ทำงานมาเจ็ดเดือน
ยังไม่พบปัญหาการล่าสัตว์ขึ้น
ส่วนนี้คือโดมินิกในหมู่บ้านปาตากิล่าใกล้มาไซมาร่า
เขาชี้ให้ดูว่ากระป๋องที่ร้อยเชือกล้อมรอบเขตที่ดินของเขาอยู่นี้
คืออุปกรณ์ป้องกันไม่ให้ช้างป่าเข้ามาทำลายพืชผลทางการเกษตร

วิธีการไล่ช้างป่าคือเขย่าเชือกให้เกิดเสียง
อกจากนี้เชือกอีกเส้นด้านล่างที่ล้อมรอบที่ดินอยู่นั้น

เขาบอกว่าช้างแอฟริกาไม่ชอบกลิ่นพริก
ถ้ามันได้กลิ่นมันจะไม่เข้าใกล้ I think if we increase, if we increase their
ปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างเป็นอีกปัญหาที่น่ากังวลอยู่ขณะนี้

จากช้างออกนอกพื้นที่ป่าเข้าไปยังชุมชนต่างที่อยู่รอบ

เลี้ยงรวมถึงอาจเกิดการปะทะกันระหว่างคนกับช้าง
สร้างความสูญเสียให้ทั้งสองฝ่าย
ปัญหานี้ยังรวมถึงสัตว์ป่าชนิดอื่นเช่นสิงโตและเสือดาวด้วย
ซึ่งเขามองว่าทางแก้ปัญหาที่ดีที่สุด คือการเพิ่มพื้นที่อนุรักษ์สัตว์ให้มากขึ้น ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน